ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบสี่ปี

ตำรวจต้องเข้าไปบุกชาร์จตัวแบบนี้

ขึ้นมา

มึงสอนได้มั้ยมึงสมเด็จพระนเรศวรดิ
คุณผู้ชมอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
บวกเข้ามาผสมโรงด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจในพื้นที่สพเมืองพิศนุโลกเนี่ยนะคะ
ไปหลายนายเลยค่ะเห็นไม้งามไหมคะ

แล้วต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปสองนัดนะคะ

ส่วนที่เขายืนอยู่เนี่ยเขาเปิดร้าน
กำลังจะเปิดร้านขายเครื่องดื่มพวกชากาแฟ
กำลังจะ แสดงว่ายังไม่ได้เปิด แล้วเละหมดแล้วใช่ ใช่ค่ะ
หมดแล้วค่ะนี่แหละค่ะกระจงกระจกพังหมดเลย
เจ้าตัวนั่นแหละเป็นคนทำนะคะใช้มีด
แล้วก็ลักษณะคือเป็นอาวุธนะคะ
เนี่ยไปทุบตีกระจกร้านพังแบบนี้
แล้วสุดท้ายเห็นไหมคะ
หมดฤทธิ์ค่ะสิ้นฤทธิ์ด้วยปืนไฟฟ้า

แล้วนำตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอานัทมาทองอายุสามสิบสี่ปี
เป็นพ่อค้าปลานำตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลก
ทีนี้คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลชุดนี้หน่อย
ญาติของพ่อค้าปลาคลั่งคนนี้เล่าว่า
ตัวนายอานัทก็คือพ่อค้าปลาเนี่ยนะคะ
เคยเป็นนักมวยอาชีพแต่ว่าไม่เคยขึ้นชกเวทีใหญ่นะ
ปัจจุบันมีอาชีพขายปลาสดแล้วกำลังจะเปิดร้านใหม่ขายเครื่องดื่ม

เมื่อสามวันก่อนนายอานัทนี่ค่ะ
ไปจุดทูปทำพิธีไหว้ทางสามแพร่งใกล้กับทางเข้าร้าน

หลังจากนั้นเขาก็มีอาการเหมือลอยพูดคนเดียว
ทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้และไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ไม่เสพยา
อาการคลั่งเหล่านี้เกิดมาจากอะไรคะ
เราก็ถามต่อนะว่าวันนั้นเขาดื่มหรือเปล่า
ดื่มก่อนที่จะแบบเกิดอาการนี้หรือเปล่า
ยืนยันจากญาติว่าไม่ได้ดื่มค่ะ

ว่าเอ๊ะไปไหว้ทางสามแพร่งแล้วจู่ก็มีอาการแบบนี้

ก็ต้องตรวจกัน ค่ะ